คุณลุงคนหนึ่งก็เดินหน้าเรื่องของคดีแตงโมกันต่อ
นี่ผมเรียนแบบคำพูดของคุณแซนนะ
คุณแซนเขาชอบเรียกลุงอาชียะว่าคุณลุงคนนึงนะครับ
ไปยื่นหนังสือต่อแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนัน
สมาชิกวุฒิสภาในฐานะคณะกรรมาธิการนะครับ
ลุงอัดยังเชื่อว่าหลักฐานที่มีที่จะเปิดในวันพรุ่งนี้
เขายังไม่ได้นัดหมายเวลาในการเปิดใช่ไหม
แต่หลายคนอยากรู้แล้วยืนยันว่าบนเรือเนี่ยขาไปมีหกคนแต่ขากลับมีห้าคน
ซึ่งเวลาที่ตำรวจแถลงไปก่อนหน้านี้สี่ทุ่มครึ่ง
ที่เกิดเหตุมันไม่ตรงกับหลักฐานที่ลุงอัดเขามี
อัดบอกว่าเกิดเหตุประมาณไม่เกินสี่ทุ่มสิบนาที
และหลักฐานนี้สามารถบอกได้ว่าแตงโมถูกทำร้ายบนเรือ
ก่อนจะถูกผลักตกน้ำบริเวณหัวเรือนะครับ
ซึ่งที่ทนายเดชาเป็นทนายความคดีนี้

ตัวเองจึงตั้งคำถามว่าเพราะเหตุใด

ทำไมต้องให้ลุงอัดเองเป็นคนเปิดหลักฐานนี้นะครับ
ส่วนข่าวที่ออกว่าผมมีส่วนเกี่ยวข้องกับบังแจ๊ก
และเป็นคนส่งข้อมูลต่างให้บังแจ๊ก
ทำให้บังแจ๊กสามารถเผยแพร่
ภาพคลิปอะไรต่างที่เกิดขึ้นบนเรือ
กระทั่งหลายคนสงสัยว่าภาพเหล่านี้มันออกมาจากไหนนะฮะ
อัดยืนยันบอกว่าไม่เป็นความจริงครับ
เพราะผมเองก็ไม่เคยให้ราคากับบังแจ๊ก
แล้วก็ยืนยันว่าไม่มีรหัสและบัญชีของคุณแตงโม

และไม่เคยคุยกับแม่ของคุณแตงโมด้วยนะครับ มันไม่ได้เกิดจากเรื่อง เพราะมันแจ็คเป็นสิบแปดมงกุฎ ถูกไหมครับแล้วผมจะไปคบคนที่เป็นสิบเอ็ดมงกุฎได้ไงคนละเกรดกันคนละคนละถ้าผมจะทำผมเปิดเองดีกว่า ถ้าผมมีนะ
กฎหมายอะไรอยู่แล้ว แล้วผมเปิดได้ดีกว่าคนที่เปิดอีก ถูกไหมเหมือนคดีหวยสามสิบล้านเนี่ยผมก็เปิดคลิปเสียง
ผมก็เปิดมาตลอดผมก็ไม่เห็นมีความผิดอะไร
ถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยถ้าผมมีอยู่ในมือ
ผมเปิดเองไม่ดีอะทำไมต้องให้บางแจ๊กเปิด

เนี่ยถ้าผมมีผมเปิดเองแล้วผมต้องส่งให้เขาทำไมนะครับ
คุณอาชญะเชื่อว่าคนที่กำลังเปิดหลักฐาน
แพร่กันอยู่ตอนนี้อยู่ในประเทศไทย
นะและเชื่อว่าเป็นคนที่อยู่ในแวดวง

หรือไม่ก็เป็นสามคนที่แม่คุณตังโม
และวันพรุ่งนี้หรือเร็วนี้เนี่ย
ผมจะตามหาพยานหลักฐานที่สำคัญเป็นวัตถุพยาน

เพราะผมเชื่อว่ามีดนี่คือมีดที่กรีดขาคุณแตงโม

และจะมีการใช้โดรนใต้น้ำสำรวจหาวัตถุพยาน

จะมุดน้ำไปไปหาดูซิว่ามีดนั้นอยู่ที่ไหน
นี่ก็เลยเอาโดรนมาโชว์ศักยภาพซะหน่อยนะฮะ ค่ะ
ที่แน่นะคุณพรุ่งนี้สองทุ่มรอดูเลย
คุณอัจฉริยะบอกว่าจะเปิดยุทธการถล่มวังพญานาค

อันนี้คุณอัจฉริยะเพิ่งส่งมาเมื่อกี้นี้เลยค่ะ
คุณผู้ชมคะพูดถึงการที่จะจัดพิธีชาปนกิจในวันพรุ่งนี้
ล่าสุดเนี่ยอาจารย์ธงชัยก็มีการแถลงข่าว

ที่เป็นผู้จัดทำหีบบรรจุร่างของคุณตังโมแล้วนะคะ

ประธานมูลนิธิคริสตจักรที่คณะแบปติสนะคะ
พร้อมด้วยนายวิโรธสุริยะเสนี
ประธานกรรมการบริษัทสุริยาฟิลเนอรัลจำกัด

พิธีชาปนกิจของคุณตังโมที่จะมีขึ้นวันพรุ่งนี้

คือใช้เวลาในการเก็บข้อมูล๑สัปดาห์

จะเป็นโทนสีขาวโอโรสสีชมพูแบบนี้
แล้วก็มีดอกกุหลาบอยู่ หนึ่งพันหนึ่ง ดอก

ส่วนอีกหนึ่งดอกก็คือแทนตัวคุณตังโม

เป็นแนวคิดเหมือนกับพระอาทิตย์ตกดินนะคะ
แสงสีส้มสะท้อนกับพื้นน้ำทะเลที่เป็นประกาย
ส่วนในงานชาปนกิจจะมีการร้องเพลง

ก็จะมีการเก็บอัฐิของคุณตังโมใส่โกรธไปไว้กับคุณพ่อโส
อีกส่วนหนึ่งก็จะใส่โกรธเพื่อมอบให้กับคุณแม่

ดูบรรยากาศล่าสุดที่โบสถ์คริสตจักรเมเทอร์ดิสรังสิตหน่อยนะคะ
ตอนนี้เตรียมสถานที่แล้วเขาก็จัดวางเก้าอี้
เตรียมพร้อมสำหรับแขกที่อยู่ภายในงาน

แล้วก็เป็นการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ด้วย
รวมถึงเป็นการซ่อมเป็นช่วงที่ซ่อมแซมบริเวณภายนอกอาคาร
เพื่อเตรียมงานสำหรับงานศพวันพรุ่งนี้ด้วย

มีการจัดตรงจุดที่จะเป็นจุดเผาด้วยคุณ
เตาเผาศพก็เข้าไปตรวจสอบความเรียบร้อย
ของอุปกรณ์ในการเผานะครับ
รวมถึงจุดที่จะนำกระดูกของคุณแตงโม

นี่อันนี้เป็นเตาเผาศพนะฮะ
คุณผู้ชมฮะพรุ่งนี้ก็ต้องติดตามแล้วครับ
เพราะว่าทีมข่าวของเราก็จะมีรายงานเรื่องของพิธีชาปนกิจ

กระทั่งถึงช่วงของพิธีด้วยนะครับ